ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวค่ะเป็นลูกไม้
เขาเรียกว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นของคุณพ่อสุรชัยสมบัติเจริญนะคะ

แหมเขาเป็นทายาทเบอร์ต้นของคุณพ่อสุรชัยนะ
แต่หลายคนก็งงว่าทำไมทำไมไม่มีลูกให้คุณพ่ออุ้มสักที

ให้เข้าใจอย่างนั้นดีแล้วครับ
ตอนสมัยเด็กหน่อยเฮ้ยทำไมเขาต้องมาว่าเราอย่างนี้ด้วย

ลงอินสตาแกรมลงไอจีลงเฟสลงอะไร
เราเป็นคนที่ก็ไม่ค่อยเล่นเลยด้วย

ผมยังมีพี่เพื่อนอีกหลายคนที่ให้เขากอด
เดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นน้องก็เดี๋ยวจะแซงคนอื่นเขาไม่ดีครับ
จ้ะนะเรื่องหัวใจก็รอไปก่อนก็แล้วกัน
ส่วนงานแสดงหลังจากล้างไปหลายปี
ล่าสุดเลยคุณร็อกกี้เขาบอกว่าจะกลับมาเล่นแล้วนะ
มาเล่นละครในละครที่ตัวเองเป็นผู้จัดนั่นเอง

ที่เพิ่งทำเสร็จไปให้กับเรื่องบุษบาเปื้อนฝุ่นนะครับ

ทีนี้พอเรื่องของระบบเซ็นเซอร์จีนคือเราต้องทำทุกอย่างให้เสร็จให้หมด
ค่อยส่งทีเดียวซึ่งเสร็จหมดแล้ว

เร็วนี้ก็ เพิ่งเปิดกล้องละครเรื่องสีไม้คานด้วยเหมือนกันอันนี้
อันนี้เล่นเองแล้วไม่ได้เล่นเองพอสมควรแล้ว
เพราะบทยากบทยาก เอาล่ะใครที่คิดถึงฝีไม้ลายมือทางการแสดงของพี่ร็อกกี้
แต่ยังไงเชื่อว่าผลงานทางวงการบันเทิงเราได้เห็นอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เพราะพี่ร็อกกี้เขาเป็นลูกไม้ใต้ต้นของคุณพ่อสุรชัย
ปกติแบบเป๊ะถอดกันออกมาเลยอะ
ปกติเราจะเห็นพี่ร็อกกี้อยู่ในบทบาทของนักแสดง
แต่คราวนี้ผ่านตัวเองมาเป็นผู้จัดด้วยเป็นนักแสดงด้วย
ก็ต้องรอดูพิสูจน์ฝีไม้ลายมือของเขาล่ะ